คือจริงแล้วถ้าดูที่หมึกของตัวเลข

มันเหมือนมันเหมือนนะนะฮะ
คือมันดูผ่านมันดูสังเกตไม่ออกนะคะ
ถ้าดูจากหมึกตัวเลขแต่ว่าลูกชายคุณซ่อนกลิ่นดูออก
ดูแป๊บเดียวแค่เอาไปจับไปดูก็แม่วอร์มเลย
แต่ว่าตอนนั้นที่ให้ลูกชายไปเนี่ยนะคะ

อ่าเพราะว่าแบ่งคนละใบคุณแม่กับคุณลูกใช่ไหมคะ
ทีนี้ตัวสีอันล่างนะคะ
ของคุณเสนีที่ว่าเป็นของจริงนะคะ
อันบนที่แบบดูจางที่ลูกชายบอก

มัน เมื่อสักครู่นี้เมื่อสักครู่นี้

คุณเมื่อสักครู่นี้ตอนโฆษณาเนี่ยนะคะ

หมึกไอ้ของปลอมเนี่ยมันเยิ้มทะลุ
เยิ้มทะลุกระดาษไปด้านหลังนะ

ความหมายของคุณซ่อนกลิ่นคือว่าเหมือนเหมือนหมึกมันเยิ้มมันซึม ใช่ไหม ตัวแดง อ่าตัวส้ม
เขาบังกันอย่างเงี้อะค่ะ เนี่ยค่ะคือตัวส้มส้มเนี่ยรู้สึกว่าเหมือน
น้ำหมึกมันจะเยิ้มไปข้างหลังใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ของจริงมันไม่มีเยิ้มแต่ว่ามันพอมองเห็นว่าเป็นสีส้มเหมือนกัน
ไม่เยิ้มทะลุ ใช่ค่ะ ไม่เยิ้มทะลุ อ่า
ล่างนะคะอันล่างเพราะอันบนที่คุณผู้ชมเห็นลอยจาง

เอ๊ะคุณเจนีเรียนถูของคุณได้ไหม ได้ครับเชิญเลยครับ
นั่นแน่มั่นใจมากแปลว่าลองแล้ว ลองแล้วเรียบร้อย
อันนี้คือใบที่น้องนักข่าวตอนไปทำข่าวมาแล้วน้องเขาก็เอาน้ำรูปนะคะ
ก็คือถ้ามันเป็นหมึกที่มันไม่
ถ้าเป็นของปลอมมันจะละลาย อ่าละลายแบบนี้แหละเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวเอาน้ำถูทั้งของคุณเสนีด้วยแล้วก็ถูของปลอมอีกใบด้วยนะคะ
ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้ในรายการเลย นี่ทำเพื่อทุกคนเลยนะคะ
นี่ก็ทำเพื่อคนอื่นไม่ได้ว่าโอ้ตัวเองนั่นเขาจะได้ไม่โดนอีก
เวลาเราไปซื้อเราต้องจิ้ม ออกไหมออกไหม โอ้โหง่ายมากเลย ไม่เหลือมั้งคะ
ไม่เหลือแล้วค่ะทนายรณรงค์เนี่ยก็แบบก็ง่ายก็ถูก็ง่ายแหละ
อันนี้คือของปลอม นี่ฉันถูกของจริงหรือของปลอมอยู่นะเนี่ย เนี่ยค่ะ

เปียกน้ำ หลุดติดโต๊ะเลย อุ๊ย เอ้าทำไมหมึกมันหลุด
เนี่ยค่ะอันนี้นะของปลอมคุณเสนีถูถูลองถูแล้วใช่ไหม
ไม่หลุดค่ะชัวร์ขออนุญาตถูบริเวณเดียวกันได้ไหมคะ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

กองสลากเขาก็บอกว่ามีวิธีตรวจสอบเบื้องต้นอะไรอย่างงี้แล้วก็ อ่า
ได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่กองสลากด้วยว่า ถ้าเป็นของจริงโดนน้ำสีจะ
ไม่ละลาย ก็เลยใช้วิธีหยดน้ำคราวนี้ก็ลองหยดน้ำดู อ๋อต้น
คุณทดสอบคุณแค่หยดเหรอ อ๋อโอเค หยดแล้วก็รูปไปครับ แต่จริงๆ
มันหยดมันก็จะกระจายอยู่แล้วครับใช่ครับก็เลยบอกว่า ดิฉันเล่นถูของเขา
คราวนี้พอดีนะนายันมาพอดีก็มาช่วยกันตรวจสอบช่วยกันเช็คดูเบื้องต้น
แล้วก็บอกไปแจ้งความเถอะเดี๋ยวจะ ลุกลามไปกันใหญ่เพราะว่าไม่รู้ว่า
อีกเนี่ยเขาไปขายอีกกี่หมู่บ้านกี่คนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยบอกให้
ยังอยู่ เขาไม่ขายเขาขายแค่นั้นเขาไปขายที่อื่น อ้าวแต่ตอนนั้นที่
จริงมันเห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะนะคะ
อันนี้ใบล่างนะคะที่ว่าเป็นของปลอมนะคะ
ก็จะเห็นว่าเหมือนมันจางอยู่แล้วแหละเนาะใช่ไหม

ตอนคุณเสนีทดสอบแค่หยดใช่ไหม
ถ้าถูกก็ยังขึ้นรางวัลได้อยู่ครับเพราะว่าไม่เสียหาย

เนี่ยค่ะมันก็จะเห็นแล้วก็เนี่ยยังเห็นน้ำหมึกที่มันแบบ

ผู้ชมสำหรับของปลอมเนี่ยมันก็จะเยอะมันง่ายมากเลยแหละ
ก็เหมือนแบบกระดาษกระดาษที่ออกจากปรินเตอร์นะคะเครื่องเครื่องเครื่องพิมพ์อะ

ทีนี้ตอนที่คุณเสนีมาตรวจสอบก็คือทำตามลำดับ
ตามที่สำนักงานสลากได้บอกเอาไว้ในเว็บไซต์

ถ้าเป็นเรื่องของสถานที่ครับขึ้นขึ้นเป็น Unseen Thailand เว็บ
พอดีผมสแกนขึ้นมาปุ๊บผมก็ไปให้คนรู้จักอยู่ในหมู่บ้าน
ก็สแกนก็ขึ้นเหมือนกันก็ยังว่าทำไมเลขมันขึ้นตรง
อย่างสี่เก้าเก้า หกเก้าห้าอย่างนี้มันขึ้นมาเลขแบบนี้อย่างนี้ครับ
แต่คราวนี้ก็เป็นเลขชุดเลขอะไรของเขาไปก็ขึ้น
ก็เลยขอเก็บไว้ไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งก็คือ
ไปให้คุณวิชัยเป็นขายสลากกินแบ่งที่ศูนย์ราชการ
บอกว่าเฮียช่วยดูให้หน่อยว่าของปลอมไหม
เฮียก็แบบดูดูเฮียก็บอกไม่เจอตื่นเต้นเหมือนกันไม่เคยเจอของปลอม
ปลอมนะแต่คือเขาจะส่องลำดับแรกคือเขาส่องขึ้นดูลายน้ำ
ลายน้ำจะเป็นรูปนกวายุพักนะครับ ค่ะ

มันเห็นเขาบอกเขาดูเวลา
ให้เฮียวิชัยดูให้อะเราไม่เชี่ยวชาญแต่แต่
ใช่ครับคือคือเฮียเขาส่องก่อนเลย
เขาบอกว่าลำดับแรกเนี่ยคือลายน้ำปลอมยากมาก
แล้วก็ค่อยมาดูความคมชัดของสีของเนื้อกระดาษ
นะครับนั่นก็คือสิ่งที่สิ่งที่เขาเช็ค

คือทำงานที่นั่นค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวงงว่าโอ้โหต้องไปตรวจสอบถึงนู่นเลย ใช่ครับ
แล้วเออเฮียขายอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมคะ

คนขี่จักรยานไม่มาขายสักคนเดียว อืม อืม ไม่มาสักคนเดียวเนี่ย
ก็นี่ไงเราถึงไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวรู้ไหม เขารู้หรือเปล่านี่

ตอนไปถึงเฮียวิชัยเนี่ย

เฮียจับเสร็จเฮียส่องดูลายน้ำก่อนครับ

ใช่ไหมคะของจริงมี
มีครับ ไม่มี ของปลอม ไม่มี
ไม่มีไม่ใช่แค่ว่ามีแต่จางใช่ไหมไม่มี

เฮียก็เอามาเทียบกันครับดูความคมชัดของสี

อ่าแล้วเฮียว่าไง เฮียก็บอกว่า

ปลอมแน่แล้วเฮียเฮียดูแค่นี้เองเหรอ?
ใช่ครับเพราะเฮียเองแกขายด้วยแล้วก็รับขึ้นรางวัลด้วย
เขาจะมีการตรวจสอบ อ่าอยู่แล้วอยู่แล้ว ครับ อ๋ อ

ทีนี้ผมก็เลยมั่นใจว่าทั้งหมดเนี่ย เป็นของปลอมหมดแล้ว

เราหันไปยิ้มหวานให้คุณสนทิยี่สิบหกใบ

กลับมาจากทำงานพอมาถึงก็เอาลอตเตอรี่มาดู
เป็นไงคะเป็นไงคะ
จังหวะนั้นคือแบบเฮ้ยมันต้องจริงสักใบนะหรือว่า
ในใจเนี่ยผม น่าจะมีจริงบ้างอะ คิดว่า เออ

แต่ว่า แล้วลุงหยดทุกใบเลยไหมครับ
ไม่หรอกกระดาษมันเหมือนกัน จับ รู้ทุกใบเลย กระดาษเหมือน กันครับ เดี๋ยวเดี๋ยว

ก็มีมีจุด สังเกต อีกชุดอีกจุดหนึ่งครับยัง ไงต่อ
ก็คือถ้าเป็นหวยชุดนะครับเลขชุดจะไม่ซ้ำกัน
สังเกตจะมีเลข ศูนย์ห้า จะเป็น ศูนย์หก ศูนย์

เลขชุดอ่าค่ะ เลขชุด ไม่ได้ดู

ใช่ครับเนี่ยศูนย์ห้าห้าใบเลยของของน้าจันเนี่ยนะครับ อ๋อ

ใช่ครับเลขเลขชุดที่เป็น อ่าศูนย์ห้านะครับ อืม

นี่คือศูนย์ห้าต้องไม่มีสองใบ

อ่าทั่วประเทศใช่ไหมความหมายคือทั่วประเทศป่ะ
ทุกใบเลยฮะมีทุกใบ
มีทุกใบ ปกติมันจะน่าจะรันจากศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าเลยเนี่ยผมไม่
แต่ว่าคือจะไม่ซ้ำกันแน่นอนจะเป็นแบบศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สิบ ไปอย่างนี้ครับ
คือเราต้องฟังเขาอย่างเดียวอันนี้ก็ ไม่สำคัญ
มันรันตามตามตามเลข เล่มเลขเล่ม

ไม่มีเลย ไม่มีเลยสักใบ

แต่อย่างที่ทนายรณรงค์ถามคือไม่ได้ลองทุกใบใช่ไหมคะ

เลขเหมือนกันเป๊ะห้าใบไหมไอ้ชุดหนึ่งอะ

เลขชุดเหมือนกันสิบเหมือน
เหมือนสิบใบเขาแยกเป็นสองชุดน่ะ

ไม่แปลกไม่แปลกคืออยู่ดีเราไม่นึกว่าอยู่ดีเราจะได้ลอตเตอรี่ปลอมใช่ไหม

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเอาไปส่งกองสลากหมดแล้วครับของผม

ให้ไปเต็มถ้วนๆไปเลยเอาไปร้อยหนึ่ง สองพันหนึ่ง

โอ้สงสาร ไม่เคย
เดี๋ยวนะตอนนี้เนี่ยนะคะจริงข่าวนี้เนี่ยยังไม่ใช่แบบข่าวแบบใหญ่นะ

กำลังจะบอกว่าพอเป็นข่าวที่คนช่วยกันบอกต่อแล้วเนี่ย
เราอาจจะได้รู้ว่าตกลงแล้วคนขายโดนหลอกมาอีกที

เท่านั้นเองว่าคนขายรู้ไหม

เขาเขาไม่รู้ถ้าคนขายขายอยู่ให้ไป พบเจ้า หน้าที่ ถ้าเขารู้ให้เขามาพบเจ้าหน้า
คนขายหวยนะขายทุกงวดขายทุกวัน
ทำไมจะไม่รู้ว่าหวยตัวเองในแผงปลอมไม่ปลอม
ถ้าไม่รู้ว่าหวยตัวเองปลอมไม่ปลอมก็ไม่ควรมาขายหวย